ใส่การประยุกต์ในสินค้าให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ชมไปกับแบรนด์ของผ้าไหมขยาบาติกนั้น
แต่ว่าแนวคิดนี้จะไปต่อได้ไกลมากน้อยแค่ไหน
เป็นที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
นั้นเขามีการใส่ไอเดียแล้วก็ปรับรูปแบบให้ทันยุคทันสมัย
แบรนด์แบบนี้กับรูปลักษณ์แบบนี้จะไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมว่า มีโอกาสหมดเลยนะนะครับแต่ว่าเราต้องตอบโจทย์สำคัญอันหนึ่งให้ได้ก่อน
เราคุยกับผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่ปัญหาหลักๆเนี่ยเขาไม่รู้ว่าใครคือลูกค้า
ทุกคนทุกคนคิดแต่เหมือนแบบจะผลิตสินค้านู่นผลิตสินค้าเนี้ย
แต่แต่ประเด็นคือเรายังไม่รู้ว่าลูกค้าคือใคร อันเนี้ยสำเร็จยาก
ซึ่งต้องเริ่มวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะขายใครถูกต้องไหมครับ
แล้วก็พัฒนาสินค้าให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องการจะนำไปขายกับลูกค้ากลุ่มนั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สมมุติว่าคุณจะเปิดร้านกาแฟอย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาของจะ อืม
ผมเจอคนรุ่นใหม่เดินเข้ามาอยากจะเปิดร้านกาแฟเนี่ย

ส่วนใหญ่จะบอกว่าอ๋อก็ขายคนที่เดินผ่านร้านกาแฟผมบอกอย่าทำเลยอย่างนี้เจ๊ง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าแปลว่าคุณยังไม่รู้เลยใครคือลูกค้า
เพราะจริงๆถ้าเกิดคุณรู้ว่าใครคือลูกค้าเนี่ยบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเปิดหน้าร้านกาแฟเลยนะ
อันนี้คือตรงกลุ่มเป้าหมายไหมครับ
ตรงครับ คือถ้าเขาสามารถบอกได้ว่าลูกค้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะออกแบบผ้าเนี่ยให้ให้มันตรงกับกลุ่มกลุ่มลูกค้าต่างชาตินะครับ
เดี๋ยวนี้จะไม่มีสินค้าที่ขายทุกคนได้
สมมติเขาเจอคนต่างชาติเขาก็อาจจะนั่งคุยว่า
ครับอยากให้คุณภาววิวิเคราะห์หน่อยว่าจุดด้อยของสินค้าตัวนี้
รวมทั้งจุดเด่นที่เขาบอกว่าเขามีจุดเด่นอย่างไร
นำไปขายตรงนี้โอกาสที่เขาจะไปต่อเนี่ยมันไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนครับ
จุดเด่นผมว่าคือความชัดเจนนะครับซึ่งเขาต้องทำให้ชัดกว่านี้อีกนะครับ
แต่แต่จุดด้อยเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นการคือตัวนี้อาจจะเริ่มขายยาก
คือเราเราเราเห็นเนี่ยอย่างอย่างสาหร่ายเนี่ยทุกคนรู้จักเถ้าแก่น้อยถูกไหม
เพราะเราเพราะเรามีความชัดเจนอย่างคุณต๊อบเนี่ยเขารู้ว่า
สาหร่ายทอดเนี่ยตกลงขายสมมุติก็บอกว่า
เขาขายกลุ่มพนักงานออฟฟิศที่ที่อยากอยากกิน
ของจุกจิกแต่ไม่อยากอ้วนอย่างนี้
เขาก็สามารถเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อเวลาจะไปขายเนี่ย
ก็ต้องไปหาที่ที่แถวๆออฟฟิศ
ไปเปิดร้านแถวๆนั้นคืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราชัดในใน
ในจุดนี้นะครับผมว่ามีโอกาสในการขยายตัวได้ได้สูง นะครับ ครับครับ
ทำได้น้อยชิ้นแต่ว่าการจะไปเจาะกลุ่มคนมาก
ต่างชาติแบบนี้โอกาสมันมีอุปสรรค

เพราะว่าสินค้าแบบนี้ผมว่าเป็นสินค้าที่ต่อไปโลกต้องการนะ ครับ
ผลิตขึ้นมาล้านชิ้นขายทุกคนเนี่ยผมว่าไม่มีใครอยากได้
แต่ถ้าเกิดคุณผลิตน้อยชิ้นเนี่ยแล้วแล้วตัวนี้ชัดเจนว่าเนี่ย

คุณเอาไปฝากคนเหมือนไปฝากเพื่อนต่างชาติ

นะครับอันนี้มันชัดและมันขายได้แพงด้วย
สินค้าแบบเดียวกัน สมมุติว่าคุณคุณบอกคุณภาพดีดีสุดยอดเลยนะ
แต่คุณตั้งราคาถูกมากเงี้ยประเด็นคือเขาจะไม่เห็นค่านะ ครับ
คนก็ไม่สนใจแสดงว่าถ้าเกิดว่าของมีน้อยเป็นของดี
ของที่มีความสำคัญราคามันต้องบวกไปตามความสำคัญของสินค้าชนิดนั้นด้วยถูกต้องไหมฮะ
อะถูกต้องผมผมไม่ได้หมายถึงว่าแพง เกินไปนะคือหมาย ว่าเหมาะสมเหมาะสมอืม ครับ
ครับ เหมาะสมก็คือว่าคนคนจ่ายเนี่ยเขาเขาแบบโอ้โหจ่ายเงินเท่านี้มันมันคุ้มนะครับ ครับ
คือตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าลูกค้าเนี่ย
เขารับไปเขาก็เอาไปเก็บไปโยนโยนนะครับ แต่ถ้ามันราคาเหมาะสมเนี่ยผมผมเชื่อว่าเขาเนี่ยจะเห็นเห็นคุณค่าของสิ่งนั้นนะครับ อืม ครับ เราจำเป็นต้องสร้าง story สร้าง
เรื่องราวให้กับสินค้าของเราที่เราเป็นคนไทยผลิตเองเป็นสินค้าพื้นบ้านของไทย
แต่ว่าไปเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยว
ต้องมีการสร้างเรื่องราวให้คุณค่าเขามากขึ้นเพิ่มเติมไหมครับ

สินค้าขายไม่ได้ขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยอยู่ที่เรื่องราว
ครับ นะครับคุณต้องแบบคุณต้องโชว์ให้เห็นว่าสินค้าเนี่ยมันมันมันผลิตยังไง

ถ้าคุณไม่อินเนี่ยอ๋อนี่ก็แค่ผ้าไหมนะครับ
แล้วก็ก็เป็นผ้าไหมผืนหนึ่งไม่มีใครอยากซื้อหรอกครับ
แต่ถ้าบอกโอ้ผ้าไหมนี่แบบทอด้วยชีวิต

กว่าจะผลิตสิ่งเนี้ยสิ่งเนี้ยแบบโอ้โหมันมันมันต้องทำยังไง
แล้วคนนี้ต้องมีความเชี่ยวชาญยังไง
ซึ่งจริงๆพวกแบบนี้ต้องศึกษาจาก คนญี่ปุ่นครับ
คนญี่ปุ่นเนี่ยถนัดเรื่องนี้มาก
สุดท้ายสั้นเลยครับถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการต้องการจะต่อยอด

มีคำแนะนำผู้ประกอบการยังไงได้บ้างครับ
ผมว่าเริ่มจากใกล้ตัวก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องทดสอบ
คือถ้าสินค้าคุณเนี่ยดีจริงเนี่ยคุณคุยกับเพื่อนเพื่อนต้องอยากลงทุนกับคุณ

ถ้าถ้าคุณบอกโอ้โหสินค้านี้แบบถ้าฟังแล้วแบบสุดยอดนะ
ผมจะลงทุนในในเพื่อนใกล้ๆตัวเลยนะครับ
เพราะว่าเราพูดง่ายเราต้อง test ก่อนเนี่ยไม่
ไม่ใช่เราขายไปทั่วๆ แล้วก็อ่าเดี๋ยววิ่งไปหาแบงก์วิ่งหา

ถามว่าไอเดียนี้คุณฟังดูแล้วเป็นไง
อยากลงทุนอยากเป็นเจ้าของร่วมกับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย

ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ก็มาให้ความรู้คำแนะนำกับเรื่องของ
การทำให้แบรนด์ของไทยไปดังไกลถึงต่างประเทศครับ